มาดูเรื่องนี้ที่เราเกริ่นนำเอาไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะคะ
เรื่องของผู้หญิงคนนึงก็เอาผ้าไปซักที่ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ

มีชายคนนึงคือทำท่างกเงื่อนคือดูตอนเผิน
ดีอะไรอย่างเงี้ขาอ่อนนะเปล่าเลยจริงจริงผู้ชายคนนี้
ใช้โทรศัพท์มือถือค่ะคืออาศัยจังหวะที่เขาก้มลงไปอะน่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือไปวางใต้กระโปรงอะ คือ ถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงอะ อ๋อไปถ่าย
ไปถ่ายใต้กระโปรงเขาเนี่ยนะ ค่ะ เออเนี่ยค่ะ ล่าสุดจับได้แล้วแต่
ปรากฏว่าเขายังปฏิเสธด้วยนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานอย่างดีเลยค่ะ
ก็สามารถจับภาพหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนำผ้าเข้าเครื่องซัก
ขณะที่ชายวัยกลางคนคนนี้ศีรษะล้านด้วยนะยืนอยู่ด้านหลัง
แล้วเดินมาทำเหมือนกุญแจหล่นจากนั้นค่อยค่อยก้มลงไปเก็บ
โดยมือที่ข้างโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งที่ถือโทรศัพท์เอาไว้
ก็สอดเข้าไปใต้กระโปรงผู้หญิงด้วยแล้วก็ลุกเดินออกไปทำเนียน
กลับมาที่จุดเดิมอีกครั้งจากนั้นถึงจะเดินออกไปค่ะ
เหตุการณ์เนี้ยเนี่ยจังหวะที่เขาก้มนะคะ
เกิดขึ้นช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญยี่สิบสี่
เขตห้วยขวางกรุงเทพค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับแม่ค้าร้านน้ำที่อยู่ใกล้ๆกับร้านซักผ้าค่ะ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเธอเห็นตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยใส่สายเดี่ยวนุ่งกระโปรงเดินเอาผ้าไปซัก แล้วก็ประกอบกับผู้ก่อเหตุรายนี้มาเห็นผู้หญิงคนนี้เข้าก็เดินปรีตามเข้าไปเลยค่ะ
แล้วก็เดินออกมากลับบ้านเพื่อไปเอาผ้าทำทีมาซักโอ้โหมีความตั้งใจมากนะ
คือเดินตามมาก่อนแล้วพอเห็นผู้หญิงเอาผ้ามาซักตัวเองกลับบ้านไปเอาผ้ามาทำท่าซักด้วย
เออเธอสังเกตเห็นว่าผู้ก่อเหตุรายนี้แอบถ่ายใต้กระโปรงของผู้เสียหาย
ก็เลยบอกแฟนให้ไปสะกิดบอกให้ผู้เสียหายรู้ตัว
หลังจากที่ผู้เสียหายรู้ตัวเธอตกใจมากแล้วก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอห้วยขวางนะคะ
โดยพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุรายนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะก่อมาแล้วหลายครั้ง
แต่ไม่มีใครเอาเรื่องหรือถึงขั้นไปแจ้งความนะคะฟังเสียงของแม่ค้าที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ก็เลยเห็นภาพผู้หญิงเดินตรงไหนก็เดินตามเดินตามแล้วก็ทำกุญแจหล่นอยู่สภาพนี้แล้วโทร
โทรศัพท์ก็จะอยู่อย่างนี้แล้วจะเปิดกล้องตลอดเวลาโทรศัพท์อะพอก้มเก็บปุ๊บก็เหมือนถ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ทำมาเป็นปีนี่ต้องเรียกว่าก่อเหตุเป็นอาชีพอะนะคะ
ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจไปรวบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
หลังจากที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเขาไปซุ่มสังเกตการณ์อยู่นานค่ะ
ผู้ก่อเหตุรายนี้ขี่รถผ่านมาที่หน้าร้านซักผ้าพอดี
พอตำรวจเห็นก็เลยขับรถไล่ตามจนจับกลุ่มได้ในที่สุด
เมื่อผู้เสียหายทราบข่าวเลยเดินทางไปที่สนห้วยขวางทันทีนะคะ
แต่ตัวผู้ก่อเหตุเองยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยว่าชายที่ก่อเหตุรายนี้เป็นพนักงานไอทีของบริษัทต่างประเทศแห่งหนึ่งด้วยนะ
เงินเดือนไม่ใช่ถูกเงินเดือนเป็นแสนนะคะ
แต่กล้องวงจรปิดอย่างที่บอกไปเป็นหลักฐานชัดเจน
หากเป็นคนเดียวกันจริงนี่ต้องบอกให้ได้นะ
ว่าที่ปฏิเสธไปแล้วที่ทำอยู่นี่คืออะไร
คือมีรายได้เยอะก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นโรคจิตนะ